ไปต่อกันที่จังหวัดตราดนะครับล่าสุดทหารกับชาวบ้านก็มีการร่วมกันสร้างฝ่ายชะลอน้ำสู้วิกฤตภัยแล้ง
มีการผันน้ำเป็นทอดๆไปใช้ในสวนผลไม้นะครับติดตามเรื่องภัยแล้งที่จังหวัดตราดกันครับ
หินคลุกบรรจุใส่กระสอบถูกชาวบ้านและก็ทหารร่วมกันนับร้อยคนลำเลียงไปสร้างฝ่ายชะลอน้ำ
เป็นการยกระดับความสูงของน้ำในคลองให้สูงขึ้น
ให้เกษตรกรสวนผลไม้ที่มีน้ำใช้ดูแลสวนอย่างเพียงพอช่วงของใกล้เก็บเกี่ยวแบบนี้ครับ
นายวิรสักหานพัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกที่บ้านครองแอ่งตำบลบ่อพลอยก็บอกว่า
สภาพอากาศในปีนี้แปรปรวนอย่างมากครับทำให้ฝนตกในพื้นที่น้อย
จึงเกิดปัญหาภัยแรงขึ้นประกอบกับเกษตรกรก็ปรับเปลี่ยนการปลูกยางพารา
ประสบกับปัญหาราคาตกต่ำไปปลูกผลไม้แทน
จึงทำให้มีปริมาณน้ำที่ใช้ต้องใช้เพิ่มมากขึ้นจนเกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำครับ
ครับเขตอำเภอบ่อไร่นะครับ คือปีนี้มันแรงถึงเมษา
คือน้ำไม่สามารถจะมาเติมในในในหน้าฝายได้ คือเราก็ต้องเลย ต้องหาวิธีกันนะครับ

คือปีนี้แต่ละฝ่ายก็กักกักกักแต่นี่คือชาวสวน ทำสวนเพิ่มขึ้นนะครับ
คือการใช้น้ำก็เพิ่มขึ้นครับ
สำหรับการสร้างฝ่ายชะลอน้ำครั้งนี้ใช้งบประมาณ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินจากสถานการณ์ภัยแรงของจังหวัดตราด
ผ่านไปยังอำเภอบ่อไร่แล้วก็อบตบ่อพลอยครับ
ดำเนินการจัดหากระสอบแล้วก็หินคลุก
ส่วนชาวบ้านที่ใช้แรงก็มาลงขันกันนะครับ
โดยฝ่ายชะลอน้ำมีความสูงประมาณสองเมตรกว้างหกเมตรยาวประมาณยี่สิบเมตร
ผันน้ำขึ้นด้านบนซึ่งก็จะกั้นเป็นช่วง
เพื่อให้สามารถใช้เครื่องสูบน้ำนำไปรดสวนผลไม้ได้
การสร้างฝ่ายอันแรกใกล้เสร็จแล้ว
ใช้หินคุกไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยตัน
โครงการนี้ก็จะสามารถช่วยประชาชนให้รับความเด็บร้อน
ตอนนี้อยู่ประมาณสองร้อยครอบครัวแล้วก็บรรเทาลงไปได้
รวมทั้งครอบคลุมพื้นที่สวนผลไม้อีกนับพันไร่ครับ